อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะครับ
ก็มีการทำรั้วกั้นห้ามนักท่องเที่ยวไปที่บริเวณชะง่อนหินผาครับ
หลังจากมีการแชร์ภาพว่าขึ้นไปถ่ายรูปบนจุดที่หวาดเสียวครับ
ภายหลังจากที่ได้มีการแชร์ภาพของนักท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นไป
บริเวณบนเขาหงอนหน้าครับตำบลหนอนทะเลอำเภอเมืองกระบี่
ภายในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตธาราหมู่เกาะพีพีครับ
แล้วก็ขึ้นไปนั่งบนชะง่อนหินหน้าผาตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ
ซึ่งมีความสูงจากพื้นนับร้อยเมตรทำให้มีการวิภาควิจารณ์ถึงความปลอดภัย
เนื่องจากว่าการขึ้นไปบนยอดเขาหง่อนนาคนั้นต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรด้วยกัน
ล่าสุดครับนายสรายุทธตันเถียนครับเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็บอกว่า
หลังจากมีนักท่องเที่ยวไปนั่งบริเวณหินที่ออกไปจุดดังกล่าว ทางอุทยานนะครับได้ให้เจ้าหน้าที่นั้นนำไม้ไปทำรั้วกั้นเอาไว้
ห้ามเข้าไปที่บริเวณหินที่เป็นหน้าผาแล้วครับเนื่องจากว่าเป็นเขตอันตราย
ที่ผ่านมาก็มีการเดินขึ้นไปบริเวณเขาหงอนนาคก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลบริเวณต่างๆอยู่แล้ว
ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการกำชับเพิ่มเติมครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
สำหรับที่บริเวณเขาหงอนนาคนั้นเมื่อเดินขึ้นไปถึงยอดเขานั้นจะมองเห็นวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา
ทั้งทะเลทั้งหมู่เกาะต่างนะครับรวมทั้งภูเขาสลับซับซ้อนในเมืองของกระบี่
แล้วก็เทือกเขาพนมเบญจาด้วย ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหนองทะเลนะครับ
ก็ร่วมกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมทั้งอุทยาน
เตรียมจัดงานพิชิตเขาหงอนนาคด้วยครับในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ครับ